กลับมา on tour กันต่อค่ะ ซึ่งการ on tour ในจังหวัดเชียงรายแห่งนี้
จะไม่ให้มาร้านนี้คงจะไม่ได้เพราะเขาเป็นร้านดังประจำจังหวัด
แถมยังมีบรรยากาศดีติดริมแม่น้ำกกอีกด้วย
ส่วนเมนูเส้นที่นี่ก็มีทั้งเส้นแบบพื้นเมือง
และเส้นอนาชาติให้ได้เลือกรับประทาน
เพื่อไม่ให้ความหิวทำร้ายคุณผู้ชมไปมากกว่านี้
เราตามคุณน็อตไปเรียนรู้เรื่องราวที่ร้านชีวิตธรรมดากันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับพี่ออนครับนี่แหละครับ
เจ้าของร้านชีวิตธรรมดาร้านที่ดังมากเลยของจังหวัดเชียงราย
จุดเริ่มต้นของร้านมันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับเอาชื่อก่อน ทำไมต้องชีวิตธรรมดา ค่ะ
จริงแล้วเป็นชีวิตธรรมดาของของตัวเองอะค่ะก็คือย้ายมาอยู่ที่เชียงราย
ก็มาเริ่มต้นชีวิตที่นี่ก็อยากจะมีชีวิตธรรมดาที่มีความสุขทุกวัน

เรียนจบเลยก็ทำสายการบินมาตั้งแต่เรียนจบ
ก็ชีวิตก็อยู่กับกระเป๋าใบเล็กเดินทาง ตลอดเวลา เดินทาง
ทำอยู่กี่ปีกับเป็นนางฟ้าบนเครื่องบินเนี่ย

เราก็อยากจะมา มีบ้านที่ตื่นเช้ามาชอบทำขนมชอบทำอาหาร
ก็ตัดสินใจมาเปิดร้านที่นี่แล้วก็ใช้ชื่อว่าร้านชีวิตธรรมดา
ว่ากว่าจะได้ที่ตรงนี้นี่ควาน หาเป็นปีๆ ค่ะ

ขับรถหาดู location ว่าที่ไหนเหมาะกับเรา
แล้วก็มาชอบที่นี่เพราะมีต้นไม้ใหญ่เยอะมาก
ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ต้นไสนี้ก็คือต้นเก่าแก่
เก่าแก่เลยค่ะเราไม่ได้ตัดเลยค่ะ
โชคดีได้ตรงนี้ติดริมแม่น้ำกก

สะดวกนะครับกับบรรยากาศของร้าน

ตอนมานี่คือเป็นที่รกร้างว่างเปล่า

อันนี้เรียกเป็นสไตล์ colonial นะคะ
เป็นวินเทจแล้วก็ปลูกดอกไม้ที่ขึ้นตามฤดูกาล
ให้มันดูธรรมชาติไม่ดู set up จนเกินไป

ก็ดีค่ะ ผลตอบรับดี

ออนทัวร์มาถึงจังหวัดเชียงรายและร้านชีวิตธรรมดา

มาเหนือค่ะ ก็อยากจะให้ทาน

แล้วก็ข้าวซอยเนื้อน่องลาย
ปกติแล้วคงต้องเข้าไปเจอเชฟในครัวใช่ไหมล่ะคะ
แต่มานี่ขอพิเศษกว่าที่ไหน

เอาละครับตอนนี้บุกเข้ามาแล้วมีชายหนุ่มรูปงามอยู่ข้าง

คนนี้เป็นเชฟของร้านค่ะ ชื่อ เชฟโดมค่ะอ๋อ ครับผม

เราเริ่มจากสปาเกตตี้ไส้อัวก่อนดีกว่านะเชฟ

ก็จะได้สปาเกตตี้ที่เหนียวนุ่ม

อันดับแรกครับผมเราจะใส่ไส้อั่วลงไปก่อนครับ

เคไอ้จะมีเมนูนี้ใครเป็นคนคิดว่าจะทำขึ้นมา

แล้วก็อยากทานอยากทานประเภทเส้น
ก็เลยเอามามีอะไรในตู้เย็นก็เอามา ใช่ใช่ค่ะ เอามาใส่ใส่กันไป แล้ว

เปลี่ยนเมนูกันแล้วนะครับกับเมนูข้าวซอยเนื้อน่องลายแถมเปลี่ยนเชฟด้วย

น้ำฝนนี่ตกลงมาหรือว่าอยู่ในตุ่มแล้ว
อยู่ในตุ่มแล้วนะน้ำฝนอยู่ในตุ่มแล้วนะ
กับเมนูข้าวซอยของพี่อ้อมเนี่ยทางร้านเนี่ย

สำคัญที่สุดคือเครื่องแกงต้องสดใหม่

แล้วก็น้ำกะทิเนี่ยจะต้องเป็นกะทิคันสด
เรามาดูในส่วนผสมของตัวเครื่องแกงดีไหม

น้ำอ้อยก้อนซอสปรุงรสนิดหน่อย

เทคนิคในการโขลกเนี่ยมีอะไรบ้างเทคนิคในการทำเนี่ย
บอกได้ไหม ก็ต้องคั่วให้มันหอมก่อนค่ะ
เอาพวกนี้รวมไปคั่วรวมกันให้หอมก่อน
จากนั้นมาโขลกให้ละเอียดนะคะ
ตัวนี้เส้น เส้นข้าวซอย

ที่ภาคเหนือเขาจะทานที่เชียงรายเขาจะทานเป็นเส้นแบนๆหน่อย

เนืองน่องลายนี่ก็จะตุ๋นกับใบกะวานแล้วก็ลูกป่วยกั๊ก
ตุ๋นนานไหมครับ สามสี่ชั่วโมงเลยค่ะจนกระทั่งเปื่อย
แล้ววิธีการทำข้าวซอยเนี่ยก็คือเราเริ่มทำเลยทำยังไง
หัวกะทิ เอาหัวกะทิเคี่ยวให้แตกมันก่อนนะฮะ
แล้วทำไมเราใช้กะทิอะปกติก็ใช้น้ำมันก็ได้ใช่ไหม
ค่ะได้ค่ะแต่ว่าใช้กะทิจะหอมกว่าค่ะ อ่าทีนี้เราก็จะ
ใส่ตามด้วยพริกแกงที่เราโขลกไว้แกงนะ

แล้วสิ ยังค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเติมหางอีกที

เมนูเส้นจานเด็ดของร้านชีวิตธรรมดาก็พร้อมที่จะให้คุณน็อตของเราได้ลองชิมแล้วล่ะค่ะ
รสชาติจะเป็นยังไงไปฟังจากปากนักเล่าเส้นสุดหล่อของเรากันเลย
กับข้าวซอยเนื้อน่องลายและสปาเกตตี้ไส้อัวนะครับผม
อะเริ่มกินไหนก่อนดี สปาเกตตี้ก่อนแล้วกันนะปัจจุบันเนี่ยทางร้านมีอาหารกี่เมนูแล้วเนี่ย อันนี้ไหมคะ
แล้วพอเราคั่วให้มันยิ่งหอมขึ้นไปใหญ่เนี่ย
มันแล้วผสมกับเส้นที่มีความเหนียวกำลังดีนะครับ
มันก็กลมกล่อมแล้วก็เป็นการ
ใครจะไปคิดว่าจะเอาไส้อัวอาหารเหนือมาผสมกับสปาเกตตี้ที่เป็นไอตาเลียนได้
แล้วรสชาตินี่ก็ถือว่าถูกปากคนไทยแน่นอนนะครับผม
สปาเกตตี้ไส้อั่วเสร็จแล้วมานี่เลย
ข้าวซอยเนื้อเนื้อน่องลายเราจะต้องปรุงอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
แนะนำให้บีบมะนาวนิดนึงค่ะมันจะทำให้สดชื่นขึ้น
หอมเครื่องเทศที่ทำ
แล้วก็เห็นแต่กะทิอย่างนั้นแต่ไม่เลี่ยนเลยนะ

มันช่วยเข้าไปเนี่ยมันก็มีความเปรี้ยวอมหวานของมะนาวเข้าไปช่วย
แล้วทำให้ดึงพวกกลิ่นเครื่องเทศขึ้นมามากกว่าเดิมด้วยนะฮะ
ข้นน้ำก็ข้นอย่างนี้เลยนะฮะเดี๋ยวชิมเนื้อหน่อยสิว่าเนื้อเนี่ย

นุ่มนุ่ม เนื้อนุ่มละลายในปากเลยนะครับถือว่า ผ่าน สองเมนูนะฮะ
กับ ห้า ปีที่มาเปิดร้าน ผลตอบรับเนี่ยแน่นอนเรารู้อยู่แล้วว่าโด่งดังในโลกโซเชียล
แล้วก็คนที่มาเชียงรายทุกคนก็ต้องมารับประทานกาแฟหรือขนมอาหารที่นี่เหมือนกัน
จากคนธรรมดาธรรมดาที่อยากจะมีชีวิตธรรมดา แต่วันปัจจุบันมันไม่ธรรมดานะ ค่ะ
เพราะว่าเป็นร้านที่โด่งดังมีความวุ่นวายมีคนเข้ามาเยอะแยะเลยมันเป็นอย่างที่เราฝันเอาไว้ไหม
กับชีวิตที่เกิดขึ้นตอนนี้ จริงๆแล้วมีคนมาเยอะกว่าที่เคยคิดไว้เยอะเลยค่ะ
แต่ว่าเราก็ดีใจแล้วก็พยายามทำทุกวันให้ตัวเราเนี่ยก็ยังมีความสุขอยู่
เพื่อที่จะเวลาลูกค้ามาร้านก็จะได้รับความสุขที่เรามีเนี่ยไปแล้วก็มาใช้ชีวิตธรรมดาร่วมกัน อ่า
ครับผมสำหรับใครก็ตามที่มาเชียงรายแล้วอยากจะมาที่ร้านชีวิตธรรมดามายังไง มา
ถ้ามาจากสนามบินนะคะเลี้ยวซ้ายเข้าเมืองก่อนข้ามสะพานแม่น้ำ
เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งเข้ามาแค่ร้อยเมตรก็จะเจอป้าย
มีเส้นทางบอกชัดเจน อ่าถ้าเกิดใครไม่คุ้นเคยนะครับผมอะ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะคะ
ที่อยากมาสัมผัสบรรยากาศชิลริมแม่น้ำและอาหารอร่อยแบบนี้
ก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านชีวิตธรรมดากันนะจ๊ะ เดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาอิ่มอร่อยกันต่อค่ะ